สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการรวยหุ้นรวยลงทุนเข้าสู่ปีที่ สี่ แล้วค่ะ
วันนี้พบกับดิฉันสินิดาเพชรเวรกุลค่ะ
เข้าสู่เดือนตุลาคมนะคะ ไตรมาส สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้ตลาดหุ้นไทยก็ต้องยอมรับว่าปรับตัวซึมๆยาวเหมือนกัน
แต่ว่าเผลอแป๊บเดียวนี้ขยับตัวเคลื่อนตัวเข้าใกล้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดเข้าไปแล้วค่ะ
คำถามคือเราจะมีวิธีการวางแผนทางการเงินอย่างไรนะคะ เข้าโค้งสุดท้ายปลายปีแบบนี้
จะมีแนวคิดในการบริหารจัดการเรื่องภาษีของตัวเองและงบดุลของตัวเองอย่างไรค่ะ
วันนี้มีผู้เชี่ยวชาญมาร่วมพูดคุยนะคะ
ได้รับเกียรติค่ะจากทางด้านของคุณปนัดดาตันชาญชีวินนะคะ
หัวหน้าสายงานบริหารช่องทางจัดจำหน่ายจากบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนอบดินทร์จำกัดค่ะ

ขอบพระคุณนะคะ เป็นเกียรติกับรายการวันนี้ค่ะ
มีนักลงทุนถามเข้ามาว่าจะออมเงินจะบริหารจัดการการเงินส่วนตัวอย่างไร
แป๊บเดียวเข้าไตรมาสสี่ไตรมาสสุดท้ายของปีแล้ว

จริงๆต้องบอกนะคะว่าอาบดีนเองเนี่ยส่งเสริมให้ทุกคนเนี่ยเน้นในเรื่องของการออมการลงทุนอยู่แล้วนะคะ
เพราะว่าณโลกปัจจุบันเนี่ยคนเราก็อายุมากขึ้นนะคะ ใช่ค่ะ
เกษียณอายุ หกสิบ แต่เรามีอายุยืนมากกว่า หกสิบ ปี ไปอีกบางท่านถึง แปดสิบ เก้าสิบ สมัยนี้เลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการออมการลงทุนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ
และในขณะเดียวกันก็ส่งเสริมการออมในกองทุนต่างๆ ทั่วๆไปด้วยอีกเช่นกัน
จาก ห้า ปีเป็น เจ็ด ปีเนี่ยสิ่งที่จะทำให้เอ่อมีประโยชน์กับนักลงทุนเลยก็คือสามารถเป็นการออมระยะยาวได้นะคะ
และที่สำคัญเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปลดหย่อนภาษีนะคะ ฐานภาษีคุณอยู่ที่เท่าไหร่
คุณสามารถนำเงินเอ่อนำไปเอ่อเขาเรียกอะไรลดหย่อนภาษีนะคะ แล้วก็ได้เงินกลับคืนมาเลย เพราะฉะนั้นก็เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวอย่างที่กล่าวไปนะคะ
เพราะยังไงก็แล้วแต่ถ้าอายุไม่ถึง ห้าสิบห้า ไม่สามารถที่จะไปทำการ ขายแล้วก็เอา เงินออกมาได้ เอาออกมา ค่ะ ค่ะ
พอถึงเวลาขาย อยากขายออกมาหรือว่าเอ๊ะเราควรจะเก็บต่อดีค่ะ ค่ะ
จะมีคำแนะนำเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ครบ ห้า ปีปฏิทินในอดีต หรือในอนาคตเป็น เจ็ด ปีปฏิทินก็แล้ว
แต่นักลงทุนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าถึงเวลาปุ๊บโอเค เดี๋ยวเอาเงินที่ซื้
สมมติซื้อเต็ม ห้าแสนเลย อ่ามาลงทุนต่อไป
ส่วนกำไรเล็งไว้แล้วว่าอยากจะซื้อกระเป๋า อยากจะเล็งรองเท้าเอาไว้อ๋อ
หรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะทำให้เงินออมของเราเนี่ยลดน้อยลง
โดยเฉพาะถ้าเกิดในกรณีที่บอกว่าเมื่อถึงกำหนดเวลาแล้วขาย
เอาเงินมาลงทุนต่อ ถามว่าถ้าเกิดเป็น ห้า ปีปฏิทินเหมือนเดิมอะนะคะ
ซื้อเต็มเต็มห้าแสนก็เท่ากับ สาม ปีเอง
ถึงเวลาถึงอายุ ห้าสิบห้า หรือเกษียณก็แล้วแต่เนี่ยก็จะมีเงินอยู่แค่ล้านห้าเอง
ถามว่าถ้าเกิดเกษียณไปแล้วจะมีเงินพอใช้ไหมก็อาจจะไม่พอนะคะ
โลกปัจจุบันค่าครองชีพค่อนข้างสูงนะคะ
สิ่งที่อยากจะแนะนำก็คือว่าอยากจะให้นำเงินใหม่มาลงทุน
ในกรณีที่อยากจะ ขายขายได้ค่ะ แต่ก็อยากให้นำเงินต้น ค่ะ
หรือเกินกำไรที่ได้จากการลงทุนเนี่ยไปลงทุนต่อ

ไม่ใช่ว่าลงทุนไปแล้วแล้วก็ขายปุ๊บเอาเงินไป จับจ่ายใช้สอยอย่างอื่น

เพราะว่าคุณสามารถที่จะนำเออยอดเงินลงทุนของคุณเนี่ยไปลดหย่อนภาษีได้นะคะ
และที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะเน้นเลยก็คือว่า
ถ้ายังไม่ได้ลงทุนรีบลงทุนเลยนะปัจจุบันนี้ณวันนี้นะคะ
เพราะเนื่องจากว่าจากประสบการณ์ที่ผ่านมาค่ะ
โดยปกติแล้วพอใกล้ๆสิ้นปี ไม่ว่าจะเป็นพฤศจิกายนหรือธันวาคมเนี่ย
ตลาดหุ้นดัชนีเราก็จะขึ้นไปสูงทุกปี
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าลงทุนได้วันนี้ก็ให้ลงทุนเลย
แต่ที่อยากจะแนะนำก็คือว่าถ้าเป็นไปได้
คือตัดทุกเดือนลงทุนทุกเดือน เพื่อทำให้ต้นทุนของเราลดต่ำลงด้วย ค่ะ
แนะนำว่า หนึ่ง ก้อนเนี่ยลงทุนตุลาคมเลย หรือว่าแบ่งเป็นตุลาพฤศจิกาธันวาดีคะ ค่ะ
จริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าขึ้นอยู่กับเงินลงทุนที่เรามีด้วยนะปัจจุบันค่ะ
ถ้ามีก็สามารถที่จะลงทุนได้ทั้งก้อนเลย
นะคะเพราะเนื่องจากอย่างที่เมื่อกี้สักครู่แจ้งไปนะคะว่าพอพฤศจิกาธันวาปุ๊บเนี่ย ขึ้นไปอีก ขึ้น
คราวนี้ก็ไม่ทันละนะคะ แต่ถ้าเกิดบอกว่าเออต้องจัดสรรปันส่วนก็อาจจะทยอยลงก็ได้
จัดสรรให้ดีแล้วก็ตุลาธันวาโนตุลาพฤศจิกาธันวานะคะก็จะได้ครบ
บลจอบดินแนะนำกองยังไงบ้างคะ
ส่วนอีกกองหนึ่งเนี่ยเป็นเอ่อกองทุนอบดีนระยะหุ้นระยะยาว เจ็ดสิบ
ก็คือลงทุนในหุ้นสามสิบเปอร์เซ็นต์และลงทุนในตราสารหนี้เออลงทุนในหุ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ลงทุนในตราสารหนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ซึ่งสองกองนี้เนี่ยมีความแตกต่างตรงในสัดส่วนการลงทุน
ถามว่าแตกต่างกันแล้วเหมาะกับนักลงทุนอย่างไรก็
ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงการรับความเสี่ยงได้ของนักลงทุน
ถ้ารับความเสี่ยงได้สูงก็ลงทุนในตัวหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เลย
แต่ถ้าเกิดรับความเสี่ยงลงมาได้ต่ำหน่อยก็เป็นหุ้น
สิบ สามสิบ ก็เป็นหุ้น เจ็ดสิบ เป็นตราสารหนี้ สามสิบ ความเสี่ยงน้อยลงมาหน่อย ใช่

เป็นหุ้นไทยผสมกับหุ้นต่างประเทศนะคะ รวมกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะ
ถามว่า สอง กองนี้แตกต่างกันอย่างไร ถ้าเป็นหุ้นไทยก็อาจจะมองว่ารับความเสี่ยงต่ำลงมานิดนึง
เพราะอยู่ในใกล้ตัว นะคะอยู่ในประเทศของเราใช่ค่ะ
แต่ถ้าความเสี่ยงสูงได้ขึ้นมานิดนึงก็อาจจะมองไปไกลตัวนิดนึง
มีทั้งหุ้นในประเทศแล้วก็หุ้นต่างประเทศด้วยค่ะ
เลือกได้ตามแต่ที่เราคิดว่าเหมาะสมกับตัว เรา นะคะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ช่องทางติดต่ออบดินทร์และคะนักลงทุนสนใจอยากจะลองลงทุนในกองเหล่านี้ดูติดต่อทางไหนได้บ้างคะ ค่ะ
สำหรับเอ่อการลงทุนกับ Aberdeen นะคะ
อันดับแรกเลยก็สามารถติดต่อได้โดยตรงที่บริษัทอาบดีนนะคะ
หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม ห้า สอง สาม สาม แปด แปด นะคะ
แล้วก็เราก็มีช่องทางจัดจำหน่ายนะคะ
ธนาคารทหารไทยรวมถึงธนาคารทิสโก้ด้วย
และก็ยังมีโบรกเกอร์หลักทรัพย์ ต่างๆนะคะ
ที่เป็นตัวแทนจำหน่ายให้กับเราด้วยนะคะ
ก็จะเป็นช่องทางที่สามารถติดต่อซื้อ
แล้วก็เอ่อเอ่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนของอาบดีนได้

หากมีคำถามเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ
มีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาอยู่ด้วยนะคะ
สำหรับบลจ.อเบอร์ดินวันนี้ขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับข้อมูล ค่ะ ค่ะ

นี่คือเรื่องราวการลงทุนที่เรานำมาฝากกันค่ะคุณผู้ชม

ช่วงหน้าติดตามความน่าสนใจจากธนาคารไทยพาณิชย์กันบ้างค่ะ